จ๋าแม่จ๋าผู้เท่าผู้แก่
นี่ค่ะมิจฉาชีพมันตระเวนไปหลอกเงินผู้เท่าผู้แก่
แล้วพฤติกรรมคือตีเนียนมาก

แค้นมากถ้าเกิดตำรวจจับตัวได้นะ

โอ้โห คุณยายพูดงี้เลยนะโอ้แสดงว่าแค้นจริง โอ้อย่างนั้น เลยอย่างนี้ เลยต้องแค้นจริงนะ
แล้วยายผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรำ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
เอาจุดแรกก่อนเอาเหตุการณ์แรกเอาผู้เสียหายคนแรกก่อน
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดหลักอยู่ที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรียรำนะคะ
ผู้เสียหายรายแรกชื่อว่าคุณยายต้องใช้
คำว่าคุณยายอายุเก้าสิบแล้วเห็นไหมเป้าหมายมันจะเป็นผู้เท่าผู้แก่
นี่ค่ะคุณยายสวัยแก้วไทยสงฆ์ยายจ๋า
อืม มันทำ ยายได้ ยาย จ๋า
ยายเป็นชาวบ้านโนนตะคล้อตำบลบ้านคูอำเภอนาโพของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ยายตกเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
ยายเล่าบอกว่าคุณผู้ชมฟังช้าชัดถึงพฤติกรรมของมิจฉาชีพรายนี้นะ
วันเกิดเหตุยายอยู่คนเดียวมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ
มิจฉาชีพเป็นผู้หญิงอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านของยาย
แล้วลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์ถามหาลูกสาวของยายที่เป็นครู
ยายก็เลยบอกว่าอ๋อลูกสาวไปทำงานแต่หญิงคนดังกล่าว
จู่นั่งเข้ามาระยะประชิดตัวแล้วเนี่ยค่ะ
คุณยายใส่เสื้อคอกระเช้าเนี่ยแล้วมีกระเป๋าแล้วเป็นซิปอะ
มันรูดซิปยายแล้วเอาเงินหนึ่งหมื่นสามพันบาทเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
นี่ที่คุณยายชี้ให้ดูเนี่ยลูกชายเพิ่งจะให้มา
เอาไปเลยต่อหน้าต่อตาพยายามบอกให้เอาเงินคืนมามันก็ไม่ให้
ยายดูสิคะดูสภาพร่างกายยายจะไปสู้ผู้หญิงวัยสามสิบสี่สิบได้ยังไง
ยายพยายามขัดขืนแล้วมันก็ไม่ยอมเอาเงินคืนกลับให้ยายนะคะ
ออกจากบ้านไปหน้าตาเฉยเลยอะตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้ค่ะ
เอ้ย ออกไปมันก็บ่ห่างบ่มีดอกมันสิ บาปมันสิให้สิมา หามาเอาเงินผู้เฒ่าสาธุ มันยืนอยู่นี่ละ ยายก็นั่งอยู่ที่ละเพิ่นเสียก็ใส่ อืม
เขามานั่งคู่คู่กับยายเลย เป็นเงินเท่าไหร่ยาย อ้าว เงินบ่หมื่นสาม

นี่ถึงขั้นพนมมือไหว้โจร
นี่คุณยายเป็นรายแรกที่เรารายงานข่าว
รายที่สองที่ตกเป็นเหยื่อนี่ก็คุณยายเหมือนกัน

คุณยายโหนเศษมากนะคะเป็นชาวบ้านโคกสะแทนตำบล
ดอนกอกอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำเหมือนกันค่ะ
ยายนี่ถึงขั้นจุดทูปสีดำเลยนะ
ขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ ยายโหนเล่าบอกว่าคนร้ายเนี่ยพฤติกรรมคล้ายกันเลยขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
จอดหน้าบ้านทำทีมาขอซื้อมะนาวที่วางขายอยู่หน้าบ้านแล้วยังขอแบ่งซื้อข้าวสารด้วยบอกว่า

ยายก็ใจดีเข้าไปตักข้าวสารให้
พอออกมาเห็นผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยเป็นคนร้ายอะ
รูปคลำอยู่ใต้เตียงที่เก็บกระเป๋าเงินแล้วก็เอกสาร
ตอนนั้นคือด้วยความแบบคุณยายจิตใจดี
ยายไม่ได้เอกใจอะไรเลยอะ
จู่ผู้หญิงคนนั้นออกไปข้างนอก
บอกว่าเอาฝักข้าวสารกับมะนาวไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาเอา
ไปสามสิบนาทีแล้วเอ้ยทำไมยังไม่กลับมาสักที
มันได้ไปแล้วสิ เอกใจมันได้ไปแล้วเนี่ยยายลูบๆคลำๆใต้เตียงตรงเนี้ย

เอกใจมาดูกระเป๋าที่วางใต้เตียงตรงนี้
ก็คนแก่ใช่ไหมต้องจดรหัสไว้ เออใช่
ในนั้นมีเงิน ห้าพันสามร้อย บาท
ยายโหนบอกว่าแกแค้นมากจำหน้าคนร้ายได้แม่นเลยนะ
ผิวรูปภัณฑ์สันธารคือผิวดำริมฝีปากคล้ำมีโหนกแก้มอ้วน
ตำรวจจับได้เมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะขอตบสักทีเถอะ
โหท่านคงแค้นใจมาก
เจ้าวิทย์นายให้มันเจอเจ้าเจอนายให้เพิ่นจับได้หมองใดหมองหนึ่งเด้อจะให้

มันมาต้มมาตัว จะให้มันรอดเจ้ารอดไหน ให้มันได้
เจอเจ้าเจอนายเด้อจังไหนก็ได้ ให้ตำรวจจับได้ ไปอยู่เห็ดอยู่หมอง คือให้ตำรวจจับได้ใช่ไหม
ให้เพิ่นเห็นเพิ่นพ่อเด้อเออสุขาเทวดาเอ้ยไหนเบิ่งเอายายอยากโต
ขายของกว่าจะขายได้แต่ละสลึงแต่ละบาทเก็บหอมรอมริบ
มันเอาไปเฉยเลยอะยายบอกเดี๋ยวนะตำรวจจับได้จะตบสักฟอดใหญ่เลยนะคะ
เอาล่ะเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียหายไปแจ้งความไว้แล้วที่สพนาโพนะคะ
มันกดไปหมดแล้วมันกดไปหมดแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเตือนเลยนะคะย้ำอีกรอบหนึ่ง
จุดเกิดเหตุเน้นเลยคือพื้นที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำ